คุณผู้ชมครับดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับแถวสระบุรีครับ
มีกลุ่มจักรยานยนต์คาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
แล้วก็ออกทริปเพื่อจะไปเที่ยวกันค่ะนะ

กลัวเหลือเกินว่าขี่แบบนี้จะเกิดอันตรายหรือเปล่า
สุดท้ายมันเกิดขึ้นจริงนะฮะ
มันจะไปใส่รถเอ้ยเบรกเบรกเถอะ

นั่นคือจักรยานยนต์นี่ยังวิ่งไปข้างหน้าอยู่เลยนะครับ

แต่ตัวคนขี่เนี่ยร่วงมาแล้วก็สะบัดไปโดน

แล้วถ้าขับไปเรื่อยคันนี้เนี่ย
ก็จะเห็นเพื่อนร่วมกลุ่มเนี่ยก็จะล้มอยู่ข้างหน้าอีกคันหนึ่ง

ตามภาพที่เห็นเลยครับทุกผู้ชมครับ
คือคนที่อยู่ในรถคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย

แม่มันจะทำให้เขาเดือดลงเดือดร้อนอะไรกันหรือเปล่า แล้วเนี่ยมาเกิดอุบัติเหตุจริง
ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับมากันเนี่ยครับกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยไม่รู้กี่คันเนี่ยฮะ
โอ้โห คือเพื่อนเนี่ยพอเขารู้ว่าเกิดอุบัติเหตุเขาก็จอดนะแต่แต่ละคันกว่าจะจอดได้ก็นู่นนะฮะ
แล้วก็ย้อนมาดูกันนะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำตัวเพื่อนส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นทางโค้งเขาเรียกว่าโค้งเขาจันทร์ช่วงค่ายลูกเสือเพชรรัตน์ตำบลมิตรภาพอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าโค้งตรงนี้เนี่ยอันตราย โดยเฉพาะรถที่มาเร็วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก และจักรยานยนต์กลุ่มนี้นี่โอ้โหจังหวะปาดกันฟืดเนี่ย ค่ะ
โอ้โหทางโค้งพอดี